คุณผู้ชมค่ะเอาช่วงนี้กันบ้างดีกว่า

รวมไปถึงใครที่ชอบเล่นกับเด็ก

ข้อความเชิงที่ไม่อยากให้คนอื่นมาถูกเนื้อต้องตัวลูกสาวตัวน้อยอย่างน้องนาฬิกา
เพราะหวั่นจะมีเชื้อโรคต่างแล้วทำให้ลูกสาวของเธอเนี่ยป่วยได้
ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องดัจจริตแม้หลายคนจะตีความไปทางนั้น
แต่เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอห่วงลูกจริง
พร้อมกับอัปเดตทายาทคนต่อไปว่าเตรียมจะเปิดอู่เมื่อไหร่ไปถามกันเลยค่ะ คือเอ็มก็ไม่ได้
แบบว่าห้ามมาจับลูกเรานะอะไรอย่างเงี้ยคือจับ
จับได้จับมืออยู่ในขอบเขตที่มันแบบโอเคแต่บางคนคือเข้ามาแบบ มาจับแก้มเลยอย่างเงี้ยหรือบางคนเอามือมาจะแบบมาแหย่ปากลูกเราอย่างเงี้ยคือเอ็มก็ว่ามัน
ก็ไม่ไม่น่ารักกลัวคนก็ มันเป็นมันเป็น ธรรมดา อืม เราห่วงอยู่แล้ว คือยังไงเราห่วงอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ห่วงแบบว่า คนอื่นอุ้มไม่ได้เยอะทุกคนมาอย่างเงี้ยเอ้ยอุ้มได้เลยไม่เป็นไรเลย คือเราไม่ได้แบบว่า อืม
คือคนที่ไม่มีลูกบางคน
หรือคนที่ ไม่ได้มีความรู้สักเท่าไหร่

ซึ่งจริงแล้วมันเป็นธรรมดาของคนเป็นแม่
ตอนนี้เริ่มสนมากไม่ค่อยอยู่นิ่ง

ก็เปิดอู่แล้วค่ะเพราะว่าไม่อยากไม่อยากให้ห่างกันมาก
ถ้าจริงเราก็อยากได้ผู้ชายจะได้ครบ

ทำไปบ่นไปว่าผู้ชายนะผู้ชายนะ
มีก็มีอ่านแต่ก็ไม่อยากแบบว่า
ก็ไม่อยากไปเคร่งเครียดอะไรขนาดนั้น
น่าสงสารเขานะเพราะคนที่ทรมานที่สุดก็คือคุณแม่นี่แหละ
ที่ทรมานที่สุดก็คือคุณแม่นี่แหละที่ต้องมาคอยดูแลลูกน้อยแล้วเด็กตัวเล็กเนี่ยเวลาป่วย
ฉันเคยเห็นลูกเพื่อนของดิฉันยังไงพ่อแม่ไม่ได้นอนทั้งคืน
เพราะเขาจะตื่นมาร้องตลอดแล้วหัวใจของเขาจะต้องทรมานใจขนาดไหน
เห็นลูกตัวเองป่วยหนักขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอะไรที่เขาป้องกันได้
ป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนี่ยเขาก็จำเป็นต้องทำ
คุณเอ็มนี่เรื่องการเลี้ยงลูกเนี่ยโดนดราม่าจากชาวเน็ตเยอะมากเลยนะ
ชอบไปแซะชอบไปกันแนะกันแหน่เขาไปว่านู่นนะคะเป็นคนอีสานนู่นนี่นี่นั่น

แล้วรักลูกไม่ได้หรอห่วงลูกไม่ได้หรออันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
ยังไงก็ระมัดระวังชอบได้เล่นกับเด็กได้นะคะแต่ก็ต้องอยู่ในแบบในขอบในเขต ถูกต้อง

ก็เป็นกำลังใจให้กันให้ต่อไปสำหรับครอบครัวนี้นะคะ